กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูภัยสังคม
ซึ่งมีมากมายเกิดขึ้นรอบตัวเรา
เข้ามาส่งของแล้วเขาก็จะเอกับเหตุการณ์หนึ่ง
แต่ว่าก่อนที่จะเล่าเนี่ยถามคุณสุภาษาราก่อนว่า

ถ้ามาส่งเกินสามสิบนาทีแล้วมาไม่ทัน

อันนี้ไม่อันตรายอันนี้ไม่เรียกว่าภัยสังคม

พิกัดเขาบอกว่าตามรายงานข่าว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ้านพักแถวแหลมชะบังชนบุรี

นี่นะคะคลิปแรกเนี่ยคุณผู้ชม
ซึ่งคุณสุภาษารามันเป็นการตั้งกล้องจากในบ้านถูกไหมคะ

ผู้ชายคนนี้เนี่ยทำทีว่าจะสั่งของ

แล้วก็นี่กำลังจะควักเงินจ่ายถูกไหมฮะ
แต่ที่เราเบอร์ภาพมันคืออะไร

่งครึ่มแบบนี้เลยคือไม่อายเลย
ลักษณะนี่คือตั้งใจเลยนะคะ
เพราะว่าตัวเองเป็นคนตั้งกล้องถ่าย

คือแน่นอนมากเนี่ยคือพี่ทำอย่างนี้เลยเหรอ

คุณผู้ชมนี่แหละค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือจากภาพเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า

พนักงานมาถึงหรือยังมาส่งของหรือยัง

เขาก็ทันทีเลยค่ะบันเลง
ขออภัยนะคะคือช่วยตัวเองทันที
แล้วก็ทำหน้าตาเฉยเหมือนกับว่าไม่เกิดอะไรขึ้น
รอรับของจากพนักงาน
ระหว่างหยิบเงินจ่ายพนักงาน
เขาก็ฆ่าเวลาโดยการช่วยตัวเองไปพลาง

พนักงานก็เคอะเขินเนี่ยนะคะ

มีแอบแซวคนที่ช่วยตัวเองด้วย

แต่พนักงานที่เป็นพนักงานของร้านพิซซ่าเนี่ย
เขาก็แบบเหมือนอายกลัวสุดท้ายแล้วแบบ

แล้วก็แอบอยู่หลังกระจกประตูกระจกสักนิดนึง

แต่สุดท้ายก็รับเงินแล้วก็จากไป
ด้วยความมึนงงว่าพี่คะพี่ทำอะไรคะนี่